คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเสียแป้งกันหน่อยค่ะ

วันนี้ก็ถ้านับไปก็วันที่เก้าแล้วนะคุณกาย
วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่ามีรายงานบอกพบรอยเท้าใหม่
แล้วสิ่งที่พบอีกอย่างหนึ่งก็คือซองขนมขบเคี้ยว
พบอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเห็นร่องรอยสองอย่างนี้
ก็ใกล้ความจริงว่าเสียแป้งนั้นยังคงกบดานอยู่ในป่า
เทือกเขาบรรทัศน์นี่แหละนะคะ
แล้วพบรอยเท้าเนี่ยซึ่งเขาคาดว่าเป็นของเสียแป้ง
ห่างจากตรงน้ำตกท่าช้างในตำบลตะโหมด

รอยเนี่ยเป็นลักษณะเดินลงมาจากบนเขา
แล้วไปหยุดที่แอ่งน้ำของน้ำตกท่าช้างค่ะ

มันจะเป็นรอยจากเขาลงมาสู่แอ่งน้ำของน้ำตกท่าช้าง
จุดที่พบเป็นโขดหินสลับซับซ้อน
แล้วก็เป็นจุดเส้นทางของน้ำตกท่าช้างที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
สามารถเดินขึ้นไปตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่ารอยเท้าที่เจอเนี่ยมันเป็นรอยเท้าใหม่
เพิ่งจะเกิดประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง
มันใหม่ขนาดนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมลอยแบบนี้
เขาบอกว่ารอยเท้าที่พบเนี่ยมีขนาดเท่ากัน
ข้างหนึ่งใส่รองเท้าอีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่เนี่ยเห็นไหมคะ
พอเอามาเอามาตำรวจเขาทำทำลักษณะให้ดูแล้วเห็นไหมคะอีกข้าง
อันนี้คือรอยของคนคนเดียวกันข้างหนึ่งใส่รองเท้าอีกข้างหนึ่งไม่ใส่รองเท้า
ทางสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าอันนี้เป็นรอยเท้าของเสียแป้ง
เพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้ตรงที่น้ำตกท่าช้างเนี่ย
เขากันไม่ให้คนอื่นขึ้นแล้วเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวไปแล้วชาวบ้านก็ห้ามไป
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็สวมรองเท้าไม่มีใครเดินเท้าเปล่าแน่นอน
เพราะฉะนั้นอันนี้รองเท้าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีรองเท้า
มั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นคนที่อยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็คือเสียแป้งนั่นแหละนะคะ
หัวหน้าหน่วยฉลามทองปัตตานีชุดสยบศึกเป็นชุดที่พบรอยเท้าซึ่งคาดว่าเป็นของเสียแป้งบอกว่า
เอาอย่างนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอการพิสูจน์
เพื่อให้แน่ใจว่าอันนี้คือรอยเท้าของเสียแป้งค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมหัวหน้าชุดของ ฉลามทองปัตตานีนะครับ
เป็นเป็นเป็นเท้าเปล่านะครับเป็นเป็นเป็นรอยเท้ารอยเท้าจริงจริง
ยืนยันนะครับว่าเป็นพบเจอรอยเท้าจริง
แล้วก็ผ่านฝนมันมันโดนฝนหรืออะไรไหมครับรอยเท้า คือรอยเท้าอันนี้
คือถ้าถ้าดูจากรอยเท้านี่
คือไม่ต่ำจากคือคือไม่ไม่จะประมาณสักประมาณห้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
คือคือจะไม่เจอรอยเท้าที่ โดนฝนชำระล้างให้เป็นรอยเท้า
อันนั้นนะครับเป็นยังเป็นรอยเท้าใหม่ๆอยู่
นี่ค่ะการตั้งข้อสังเกตของตำรวจเขาก็น่าสนใจ
ถ้ามันโดนฝนโดนอะไรมันก็จะไม่อย่างนี้
ชั่วโมงก่อนตำรวจมามันก็จะประมาณนี้
แล้วใครจะอยู่ก่อนหน้าที่ตำรวจมา
เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ใครเข้ามาในพื้นที่นี้ชาวบ้านเขาไม่ให้เข้ามาแล้ว
ใช่ไหม แล้วมันมี มันมีรองเท้าฝั่งหนึ่งนะใช่ไหม ใช่

ใช่ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนสวมรองเท้าสองข้างหมด
ครับ แล้วมันข้างเดียวกันไหมนี่มันข้างขวาเหมือนกันป่ะ อ่า
ถ้าสวมรองเท้าเอ๊ะเราก็ไม่รู้กัน
แต่ว่าถ้าสวมรองเท้ามันก็ดูไม่ออกมันก็น่าจะเป็นข้างขวา
ใช่แต่อันนี้มันก็เหมือนข้างขวาเหมือนกันนะรอยเท้า
ใช่ไหมเดี๋ยวรอพิสูจน์ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์
อันนี้ก็น่าสนใจที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือถุงขนมค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากรอยเท้าใหม่ที่เห็นเนี่ยค่ะ
ก็ยังมีถุงขนมอีกอยู่ใกล้กับน้ำตกหัวช้าง
ซึ่งน้ำตกหัวช้างอยู่ห่างจากจุดปะทะ
ที่บ้านตระจังหวัดตรังข้ามมาทางอำเภอตะโหมด
จังหวัดพัทธลุงประมาณหกร้อยเมตร
อันนี้ที่เขาไปเจอเป็นขนมปังอบกรอบรสช็อกโกแลตหล่นอยู่
แล้วก็มีสีแดงสามซองสีเขียวหนึ่งซอง ก็น่าสนใจนะ
แป้งอยู่ในป่ากินอะไร กินพวกผลหมักลากไม้กินสัตว์ที่จับได้
ครับ อ๋อมีเศษก็นี่ไงพกได้ มันก็เป็นไปได้นะ
พวกเอาอาหารที่มันกินง่ายอาหารแห้งอะไรต่าง
อาหารแห้งเขาต้องมีการเตรียมการใช่ไหมคะ
ตอมด้วย เพิ่งแกะกิน ก็พก
แล้วเขาบอกว่าที่สำคัญก็คือว่าซองขนมอันนี้เป็นซองขนมชนิดเดียวกันกับที่พบในขนำของในพริก
ซึ่งเป็นจุดพักค้างแรมคืนแรกของเสียแป้งหลังจากหลบหนีด้วย
ก็ยิ่งเข้าเขานะคะแล้วก็เป็นขนมที่เสียแป้งชอบกินด้วยคุณกาย ครับ
ก็เหมือนกับเจอแบบเบาะแสสำคัญ

มันเป็นขนมที่เจอก่อนหน้านี้ที่ขนำของในพริกที่ตรงก่อนที่จะปะทะกันใช่ไหมคะ

ซื้อมาจากที่ไหนขนมอันนี้นะคะ
ก็พบว่าในตลาดนี้มีร้านที่ขายขนมยี่ห้อนี้แค่สองร้านเท่านั้น

ร้านนี้นะคะก็อยู่ตรงแยกหัวถนนหนึ่งร้าน
แล้วก็ก่อนถึงน้ำตกโตนเต๊ะกับน้ำตกโตนตกอีกหนึ่งร้าน
มีสองร้านที่ขายขนมอันนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องนำไปสู่การสืบแล้ว

ร้านหนึ่งแล้วก็มีร้านชำของชาวบ้านเขาอีกร้านหนึ่ง
ร้านแรกเป็นสะดวกซื้ออย่างที่คุณกายบอกแหละ
ร้านแรกที่เป็นร้านสะดวกซื้อเนี่ยขายสามสีคือซองแดงซองเขียวซองฟ้า

เขาเขียวกับแดงไงที่จะเจอใช่ไหม

เสียแป้งที่เราเจอคือสองสี
อีกร้านหนึ่งเป็นร้านของชาวบ้าน
เจ้าของร้านบอกว่านานทีถึงจะขายหมด
ร้านนี้บอกส่วนใหญ่เด็กจะซื้อกิน
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมายังไม่มีใครมาซื้อยกโหลหรือครั้งละหลายห่อ
ครับอันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไป สองร้านเลยนะ ผู้สื่อ ขยันมากผู้สื่อข่าวเรานะเนี่ยตามตามไปเลยค่ะพอรู้ว่าเอาเป็นขนมอันนี้ทำงานใกล้ตำรวจสืบสวนเข้าไป
ทุกทีแล้วค่ะ นะคะ ครับ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับผมเข้าใจดีว่าหลายคนที่ติดตามข่าวนี้นะครับ
บางคนก็รวมถึงคนที่ออกมาวิเคราะห์ด้วยนะครับบางคนก็มั่นใจว่าเสียแป้งเนี่ยนะฮะ
ยังอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์นั่นแหละแต่ด้วยการที่มันใหญ่มากเลยนะครับ
เมื่อวานมีโอกาสสัมภาษณ์ทางอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะ
ดำรงพิเดชนะครับบอกว่าในพื้นที่ตรงนั้นแปดแสนเก้าหมื่นไร่โดยประมาณ
ครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดนะครับ แต่ว่ายกตัวอย่างอย่างคุณดำรงเมื่อวานที่คุยด้วยเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ให้ความเห็นไว้น่าสนใจเหมือนกันก่อนหน้านี้ท่านก็มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิกับพี่อุ๋ยนะ
ก็พูดเหมือนกันว่ามั่นใจว่าเสียแป้งเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว ดูจากชุดวันที่ออกจากโรงพยาบาลมหาราชวันแรกนะ
ชุดนั้นไม่ได้พร้อมเข้าป่านะเป็นชุดที่พร้อมจะไปทางเรือ เป็นชุดที่พร้อมจะแบบคล้ายๆมนุษย์กบใช่ไหม
โอ ค่ะ อืม อืมพร้อมจะไปทาง้ น้ำ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นไรครับอุปสรรคต่างๆมันเยอะมากคุณผู้ชมครับ
วันเนี่ยเจ้าหน้าที่เจอได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับบ่อแสขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้ว
เพราะว่า อย่างที่เห็นฝนตก มี การประกาศเตือนเรื่องน้ำป่านะครับไข้ป่าด้วยเป็นสิ่งที่ เป็นอุปสรรคมากที่สุด อืมอืม ใช่ ค่ะใช่
ยุง ใช่สัตว์ร้ายสัตว์ป่านะครับที่อยู่ในนั้น สัตว์ร้ายอีกนะคะ
คุณผู้ชมครับเก้าวันที่ผ่านมา ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากนะฮะน้ำเนี่ยโอ้โหไหลเชี่ยวเลยครับ
หนักที่สุดเลยนะในรอบหลายวันที่ผ่านมาฮะวันที่เก้าเนี่ยนะครับทำให้กำลังบางส่วนต้นถอนกำลังลงมาฮะ
ฮอเนี่ยไม่สามารถบินไปส่งเสบียงได้โดยการไล่ล่าเสียแป้งครับก็ดำเนินการต่อไป
สภาพอากาศถึงแม้ว่าจะไม่เอื้ออำนวยนะครับจนถึงขณะนี้ในพื้นที่ยังมีฝนตกหนักครับเจ้าหน้าที่นั้น
ปฏิบัติหน้าที่ยากลำบาก วันนี้ครับ สิบหก พฤศจิกายน ชุดปฏิบัติการพิเศษ
จากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีประสบการณ์ความชำนาญในการไล่ล่าคนร้าย
โดยเฉพาะสภาพภูมิประเทศแบบนี้ครับคือบนภูเขาแล้วก็บริเวณป่าหนาทึบนะครับ
กำลังเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่กลางป่าบนเทือกเขาบรรทัดครับก็มีการถอนกำลังเดินเท้าลงมาเบื้องล่าง
เนื่องจากวันนี้ฝนตกหนักจริงเฮลิคอปเตอร์ก็เอาเสบียงบินไปส่งให้ไม่ได้
หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์นั้นนำเสบียงอาหารไปส่งให้ช่วงบ่ายสองของเมื่อวานนะครับ
ขณะที่ชุดไล่ล่าคุณผู้ชมครับของตำรวจภูทรพัทธลุงนะฮะประสบกับความยากลำบากครับ
ต้องทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก
จนต้องขยับที่พักนะครับมาอยู่บริเวณริมทาน้ำตกค้างคืน
อยู่ที่ใต้ขนำของชาวบ้านครับเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายจากน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวนะครับ
ทางคุณชัยวัดสายแก้วคุณผู้ชมครับเป็นพรานป่าชำนาญพื้นที่
เชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยน่าจะลงจากเขาแล้วนะครับ
เพราะว่าเทือกเขาบรรทัศน์เป็นป่าที่มีความชื้นเป็นป่าดงดิบ
ถ้าไม่ชำนาญเนี่ยอาจจะหลงครับแต่ก็เชื่อว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน
ต้องมีพรานป่าอยู่ด้วยเพราะผืนป่านั้นมีความซับซ้อน
ส่วนเรื่องอาหารครับกินอะไรก็เชื่อว่าจะไม่อดนะครับ
เพราะบนเขาบรรทัศน์มีชาวบ้านหลายกลุ่มครับนำเสบียงไปบนเขาแล้วก็จะทิ้งเอาไว้
ด้านบนเนี่ยอากาศเย็นมากนะครับน่าจะนอนอยู่ตามถ้ำ
นอกจากนี้ครับพรานทุกคนมีความเชื่อก็คือเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ
สิ่งที่เร้นลับลี้ลับเนี่ยนะครับบนเทือก เขา ค่ะ
และพรานป่าที่อยู่กับเสียแป้งเนี่ยโอ้โหน่าจะมีอันนี้ใช้วิจารณญาณนะฮะ
ถาปิดป่าครับเจ้าหน้าที่ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ
คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงนะครับคุณชัยวัฒน์สายแก้วเป็นพรานป่าในพื้นที่ครับ
ข้าวปลานี่คนเรากินนี่ต้องตั้งให้กับเจ้าที่กินก่อน เร็วทีเขาไม่พบนี่เป็นไปได้ไหมว่าไม่
ได้คอหรือเขาปิด กินได้ครับกินได้กินได้กินได้พี่ ครับบางทีเขาประกาศกันแล้วจะไม่ว่ายายพบผมว่าไม่จะอยู่คนเดียวนะใช่ไหมอาจจะมีคนต้องคนนะเนี่ย ก็เลยห้ามไม่พบนะ ไม่คิดว่าเสียแป้งอยู่คนเดียวใช่ไหม ไม่ไม่คิดว่าจะอยู่คนเดียวผมว่าผมใจต้านว่านะ แต่ลงคนเดียวก็มันลำบาก ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีอดีตเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งนะครับ
เคยปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าคนถูกล่ากับคนล่าเนี่ยมันแตกต่างกันนะ
คนที่โดนล่าเนี่ยนะครับหนีตายสุดชีวิต
ส่วนคนที่กำลังไล่ล่าก็ต้องย่อมกลัวตายเป็นธรรมดานะฮะ
ตราความเร็วหนึ่งต่อสิบเลยครับเขาเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ย
น่าจะหนีออกจากพื้นที่ในวันที่ปะทะกับตำรวจ
คือเรานับวันที่เก้าวันนี้พี่เต็นคุณผู้ชมครับ
เรานับจากวันที่มีเบาะแสว่าเสียแป้งใช่ไหมครับ
อยู่ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
แต่ว่าทางอดีตเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
เชื่อว่าน่าจะหนีไปแล้วถ้าจะหนีก็หนีตั้งแต่วันที่ปะทะแหละ
จากตอนนั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่สกัดเส้นทางครับก็เลยอาจจะหนีได้
พื้นที่ต่างอย่างเช่นที่อำเภอกงหลาที่พัทธลุงนะฮะ
เทือกเขาบรรทัศน์เป็นพื้นที่สวนยางครับ
จะมีขนำที่พักมากมายก่อนจะประสานให้พักพวกเนี่ยพาหลบหนีไป
ถ้าเกิดภายในเจ็ดวันจับไม่ได้ก็เชื่อมั่นนะว่าไปไกลแล้ว
อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกือบล้านไร่ตรงนี้หรอก
อาจจะไปไปไหนแล้วไม่รู้อย่างที่บอกนะครับสันนิษฐานกันไป
ก็มันก็มีความเป็นไปได้ในทุกความเห็นนะคะ
ความเร็วหนึ่งต่อสิบคนหนีก็ไปเร็วกว่าคนตามสิบเท่า
ใช่คนหนีไม่มีอะไรจะเสียแล้วถูกไหม นะก็มีความเป็นไปได้ก็น่าสนใจแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังปิดล้อมอยู่แล้วก็ว่ากันไปตามหลัก
ฐานที่เจอนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่วันนี้มีเสียงสะท้อนออกมาก็คือชาวบ้านตรงเทือกเขาบรรทัศน์
ที่เขาอยู่ริมเทือกเขาบรรทัศน์นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเก้าวันแล้ว
เขาก็อยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่
พื้นที่บางส่วนก็ถูกควบคุมไม่ให้เข้าไป
เริ่มมีเสียงสะท้อนออกมาในความกังวลนะคะ
นานกว่านี้จะเริ่มกระทบกับชีวิตประจำวัน
ของพวกเขานะคะซึ่งผู้สื่อข่าววันนี้
เข้าไปที่จังหวัดพัทธลุงนะคะที่ตำบลตะโหมด
ผู้ใหญ่บ้านตะบนตะโหมดบอกว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านแถ
นี้จะมีสวนยางอยู่บนเนินเขา

ชาวบ้านเขาไม่กล้าขึ้นไปคุณกาย

บอกเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ถ้าหากมีผู้ชำนาญเส้นทางพาหลบหนี

น่าจะอยู่บนเขา แต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่กี่คนอยู่กับนายปราณอยู่กับใครไหม แต่แต่คงไม่ใช่อยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวมันก็อันตรายกันนะ อืม
ชำนาญเส้นทางอยู่แล้วอาจจะว่าเพราะตึกของมันกว้างใช่ไหมแต่มันไปได้หลายทิศหลายทางการเดินของเจ้าหน้าที่
คือมันจะเดินไปในในเส้นทางที่ ในเส้นทางใช่ไหมแต่คนที่ชำนาญทางมันจะมันไปได้มันมันจะรู้ใช่ไหมว่ามันจะไป อีกตำแหน่งหนึ่งมันจะไปยังไง มันอยากมีทางลัด

ชาวบ้านที่ทำสวนยางที่ตำบลตะโหมดบอกว่า
ช่วงนี้ฝนตกชุกพวกเขาก็เลยต้องหยุดทำสวนยาง
แต่ว่าถ้าการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ยืดเยอะออกไปนานกว่านี้
ก็อาจจะกระทบกับการประกอบอาชีพของพวกเขา

คือทำสวนยางไม่ได้ก็ขึ้นไปหาของป่ากัน
ทีนี้พอมันมีลักษณะแบบนี้นะคะ

คนที่ว่ากรีดยางนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนว่าฝนตกไปกรีดไม่ได้
แต่ว่าถ้ามีมากระทบกันบางส่วนที่ว่าคนส่วนน้อยคือคนที่หาของป่าก็มีเยอะ
ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของเขาด้วย

ถ้าเขาถ้าเขาไปอยู่เนี่ยก็ปกติแล้วเนี่ย
ถ้าว่ามีรู้ว่าเจ้าหน้าที่ติดตามเขาเยอะ
นี่คิดว่าก็แนวโน้มสูงที่ว่าเขาจะอาจจะว่าลงจากพื้นที่ไปอีกเส้นทางหนึ่ง
คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะ
ตำนานบ้านตระนะครับหมู่บ้านลี้ลับ
แล้วก็เคยบอกว่าในอดีตเนี่ยนะครับเป็นที่ซ่อนตัว ของโจร
ซึ่งเขาใช้คำว่าเป็นขุนโจรในอดีตนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวเนี่ยฮะว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่แถบนี้มานะฮะ
คนเท่าคนแก่เขาก็เล่าให้ฟังนะครับสมัยก่อน
ป่ารกทึบแล้วก็ลึกลับซับซ้อนครับคล้ายกับเมืองลับแลเลย
หากใครไม่เคยไป หรือไม่ชำนาญต้องหลง
คล้ายกับมีอะไรมาพรางตาแน่นอนนะ อืมค่ะ
ก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านตระบรรพบุรุษเล่าให้ฟัง
บอกว่ามีคนจากกรุงเทพอบพยพมาอยู่ครับ
และจำนวนประชากรก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะ
ทำไร่ทำสวนอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ครับ
จากนั้นมีมหาจันทร์ขุนโจร หลบหนีตำรวจ

เนื่องจากว่ามีพักพวกในพื้นที่แห่งนี้

ชาวบ้านบอกว่าก่อนที่จะมาก่อตั้งหมู่บ้านตระเนี่ย

มาตั้งรกรากที่บ้านตระแห่งนี้

หลังจากที่ทวดเล็กนั้นเสียชีวิตนะครับ
ชาวบ้านก็นำร่างไปฝังไว้ภายในหมู่บ้านตระครับ
มีการตั้งสารทวดเล็กภายในหมู่บ้านด้วยนะ

จะปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้

คอยปกปักรักษาชาวบ้านให้สงบสุข
ถ้าเกิดว่าคนไหนอธิษฐานบอกว่าอยากเจอทวดเล็ก
ก็จะปรากฏให้เห็นเป็นเสือที่เดินผ่านครับ
ที่สำคัญมีชาวบ้านเขาเห็นรอยเท้าเสือด้วยนะครับ
รอยเท้าเสือปรากฏบนพื้นดิน

รอยเท้าเสือจะมีสี่นิ้ว

ไม่ได้เลี้ยงอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่เคยเห็น
เสือไม่เคยดูเท้าเสืออ๋อเหรอคะอันนี้จะไม่เหมือน
อันนี้ในเรื่องเล่าจะไม่เหมือน

เป็นรอยเท้าของทวดเล็กแน่เลย

ป่าตรงแถวบ้านตระบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย

เพราะว่าชาวบ้านนั้นมักจะหลงป่าอยู่บ่อย

ตำรวจชุดศรีตรังที่พักค้าง
ตรงทางขึ้นบ้านตระกว่าสิบนาย
เจอผีหลอกกันยกชุดนะฮะ
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

จากนี้เจ้าหน้าที่ชุดที่ขึ้นไป

ที่โดนเป็นผีผู้หญิงหลอกนะ

และจากที่ทราบเรื่องราวภายหลังก็พบ
ว่า ขนำแห่งนี้มีผู้หญิงเนี่ยนะครับ ผูกคอตายนะตายทั้งกลมด้วยนะครับ
แล้วก็ผูกคอตายมาก่อนส่วนบางตำนานก็บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงครับ
กลับมาจากกรีดยางแล้วก็โดนงูเหลือมเนี่ยรัดจนตาย
แล้วก็กลายมาเป็นผีสาวหลอกหลอนชาวบ้าน อันนี้เป็นตำนานนะฮะอืมค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งแต่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเนี่ยคุณผู้ชมครับตั้งแต่มหาจันทร์ขุนโจรมาที่นี่
แล้วก็บอกว่ามีอะไรนะเป็นมหาดเล็กที่มาจากกรุงเทพแล้วมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องเล่าเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่
นะแต่ว่าจากการไล่ล่าเสียแป้งจากการติดตามเจ้าหน้าที่ไปในพื้นที่ป่าลกทึบบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ก็เป็นสตอรี่ที่เป็นเรื่องราวที่เราได้รู้เพิ่มเติมเนาะ
จากชุมชนที่อยู่ในโซนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเก้าวันนี่คือเป็นจำนวนวันที่ทางเจ้าหน้าที่ไปพบว่าทาง เสียแป้งนั้นหนีไปที่เทือกเขาบรรทัดนะฮะแต่
ห้า นั้นเป็นตัวเลขจำนวนวันตั้งแต่หนีออกไปจากโรงพยาบาล มหาราช นครศรีธรรมราชนะฮะอืมอืม
ค่ะ ก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปเจ้าหน้าที่ก็เจอหลักฐานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช่ค่ะ